สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพาเหรดบันเทิงค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเราสองคนนะคะคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมคะในบรรยากาศในวันนี้นะคะก็ยังเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
สำหรับการจากไปของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีอยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะและสำหรับเส้นทางในการพาคุณปอทฤษฎีกลับบ้านนะคะ
จากโรงพยาบาลรามาธิบดีกรุงเทพมหานคร มุ่งสู่วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์
ตลอดทั้งวันนี้ค่ะใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้นกว่าหกชั่วโมงด้วยกัน
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะซึ่งผู้ชายหัวใจใหญ่ที่ชื่อว่าโบ๊ทวิบูลนันท์นะคะ
ก็อาสาขอทำหน้าที่ในการขับรถพาร่างของคุณปอทฤษฎี
เดินทางกลับไปยังแผ่นดินเกิดจังหวัดบุรีรำด้วยตัวเองค่ะ
ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความโศกเศร้าเสียใจ
ต่อการจากไปก่อนวัยอันควรของปทฤษฎีสหวงศ์ก็ยังมีบางแง่มุมที่น่าประทับใจ
ซึ่งทำให้เห็นว่าพระเอกนิสัยดีคนนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นขวัญใจของแฟนละครเท่านั้น
แต่ยังเป็นที่รักยิ่งของเพื่อนร่วมวงการ
ภาพความงดงามของมิตรภาพถูกสะท้อนผ่านความร่วมแรงร่วมใจกันของคนบันเทิง
ที่ตั้งใจทำสิ่งดีเพื่อปทฤษฎีเป็นครั้งสุดท้าย
โบ๊ทวิบูลนันนักแสดงอารมณ์ดี คือผู้ที่อาสาขับรถนำร่างไร้วิญญาณของพระเอกรุ่นน้อง
ไปส่งยังพื้นแผ่นดินเกิดจังหวัดบุรีรำด้วยตัวเอง
ซึ่งถึงแม้จะต้องใช้เวลาในการเดินทางยาวนานเกือบ หก ชั่วโมง
แต่นักแสดงอารมณ์ดีก็รู้สึกเต็มตื้นที่ภารกิจลุล่วงด้วยดี
ยังได้เห็นว่ามีคนรักพระเอกผู้ล่วงลับมากมายขนาดไหน
ถึงกับทำให้เจ้าตัวอดน้ำตาซึมไม่ได้
ภารกิจสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี
ระหว่างทางที่เดินทางจากกรุงเทพมาจนถึงบุรีรัมย์เนี่ยก็จะมี
มายืนโบกไม้โบกมือไหว้ยกมือไหว้ผ่าน
หรือบางคนก็ถือป้ายยืนรอถือรูปเขาอะไรอย่างเงี้ยแค่เป็นภาพที่
ต้องบอกว่าก็เป็นความน่าประทับใจนะครับ

ขับรถมาก็น้ำตาซึมมาตลอดทางเหมือนกันนะ

จริงผมว่าวันนี้ผมได้เห็นอะไรหลายอย่าง
ได้เห็นการร่วมมือกันของหลายๆมูลนิธิ
มาส่งวันนี้แล้วจะอยู่ต่อไปจนถึงวันที่เผาเลยไหม

เดี๋ยวพอรดน้ำเสร็จรอน้ำหลวงพระราชทาน

แล้ววันอื่นๆจะมี มีครับผมก็คงจะมาวันสวดแล้วก็วันเผาอีกอีกครั้งหนึ่งเลยฮะ